คุณผู้ชมถ้าวันนี้คุณท้ออยู่คุณเหนื่อยหมดหนทาง
ลองนั่งหายใจลึกแล้วดูข่าวนี้ว่าคุณสู้ได้เท่ากับคุณตาคุณยายคู่นี้ไหม
คือไม่ยอมที่จะจำนวนกับโชคชะตาเนอะถึงแม้อายุจะเยอะแล้วแก่แล้วก็ตามเนี่ย
เดินไปที่ริมแม่น้ำไปเอาดินเหนียวเนี่ยมานั่งปั้น
เขาเรียกว่าลูกกระสุนของหนังสติ๊กแล้วก็ทำหนังสติ๊กขาย
พอได้เงินซื้อข้าวซื้ออาหารกินกันสองตายาย
เนี่ยถึงบอกว่าคุณผู้ชมเหนื่อยอยู่หรือเปล่าท้ออยู่ไหมลุกขึ้นมาดูข่าวนี้ซิ
แล้วคุณผู้ชมน่าจะมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะฮะคุณตาคนนี้ชื่อว่าคุณตาหอม
ทับทิมอายุแปดสิบเจ็ดปีครับนะอยู่บ้านเลขที่สิบห้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งนะตำบลบางระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับบางกระบือนะครับนะกำลังนั่งปั้นดินเหนียวให้เป็นก้อนกลมๆนะฮะเพื่อเป็นลูกกระสุนของหนังสติ๊กแล้วก็มีภรรยาคุณยายคู่ชีวิตนี่แหละคุณยายเสงี่ยมอายุแปดสิบสองแล้วคุณยายป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้วยเดินไม่ได้ก็นั่ง

คนก็ไม่ซื้อไปหว่านแหสินะฮะก็ขายไม่ได้แต่ก็ยังพอมีคนมาอุดหนุนหนังสติ๊กกับกระสุนอยู่บ้างก็ทำให้พอจะมีเงินซื้อข้าวซื้อปลากินประทังชีวิตกันไปคุณตาบอกว่าอายุก็มากขึ้นลำพังจะเดินไปเก็บดินเหนียวมามันก็เดินไม่ค่อยไหวและตาก็มองไม่ค่อยเห็นแต่ จะอดทนทำต่อไปเพราะไม่รู้จะทำฮะ อะไรกินแล้วก็เหลือแค่